คุณผู้ชมคะช่วงข่าวเที่ยงในช่วงนี้เนี่ยนะคะมาติดตามกรณีที่ผู้
ชายคนนึงเขาไปเที่ยวน้ำตกพรมโลกที่เมืองคอนหน่อยค่ะครับ
แล้วทีนี้ก็ถูกน้ำซัดหายตัวไปมีการค้นหาตัวกันนะคะจน
เมื่อช่วงเช้าสักเก้าโมงกว่าที่ผ่านมาเจอแล้ว
แต่อยู่ในสภาพที่ร่างไร้ลมหายใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจ
ก็นำร่างของนายปัญญาขุนนอกอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นพนักงานคัดเกรดมังคุดประจำลงแห่งหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอนพิตำที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะก็นำร่างขึ้นมาจากน้ำ
ประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยช่วยกันค้นหาต่อเมื่อช่วงเช้า
คือลงไปงมจนเจอศพของนายปัญญา
ลอยติดอยู่ใต้โพรงของเขื่อนซีเมน
เป็นถนนข้ามลำทานที่น้ำตกพรมโลก
ซึ่งก็มีความลึกประมาณสองเมตร
ทีนี้การที่จะนำร่างออกมาก็ยากลำบาก
จะต้องเอาเชือกไปมัดร่างของนายปัญญา
ลากขึ้นมาจากใต้น้ำแล้วก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่งริมตลิ่ง
ซึ่งร่างของนายปัญญาจมน้ำเสียชีวิตมาประมาณยี่สิบชั่วโมง
สภาพศพจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผล
ก็ลงความเห็นว่าเพราะขาดอากาศหายใจ
เมื่อวานช่วงเย็นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการ
ระดมเครื่องมืออุปกรณ์การค้นหา
แต่การค้นหาก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
เพราะว่ามีน้ำป่าไหลหลากลงมาเชี่ยวกรากอย่างรุนแรง
คือเมื่อวานนี้ในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราช
มีฝนตกหนักบนภูเขาต้นน้ำแล้วมันตกต่อกันหลายชั่วโมงอะค่ะ
นายปัญญาถูกน้ำป่าที่ไหลมาอย่างแรงพัดร่างหายไป
ตอนที่ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนบริเวณวังปลาแงะน้ำตกพรมโลกนะคะ
แล้วก็ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยถ้าไล่ย้อนไป
นายปรัญญาก็มีการชวนเพื่อนคนงาน
ที่เป็นคนงานคัดมงคุดด้วยกันมาประมาณยี่สิบคน
ก็มาเที่ยวเล่นบริเวณวังปลาแงะที่น้ำตกพรมโลก

นักท่องเที่ยวคนอื่นตอนนั้นเขาเห็นสีของน้ำ
สังเกตเห็นแล้วก็รู้แล้ว ว่ามัน ท่าจะไม่ ดี สิบห้าเก้า นาที ได้
ก็เลยไม่มีใครกล้าลงไปเล่นน้ำ
เพราะเขารู้ไงว่าน้ำป่าเนี่ยมันกำลังจะทะลักลงมา อืม
คือมันก็ขุ่นน้ำตาลน้ำตาลเนอ
ใช่คือสีเนี่ยมันจะแบบ

เออมันจะดูแล้วมันดูไม่ใช่ปกติอะค่ะ
แต่ว่าตัวนายปัญญากับเพื่อนสังเกตดูกระแสน้ำไม่เป็น
ไม่รู้หรอกว่าสีน้ำแบบนี้มันแปลว่า
กำลังจะมีน้ำป่าไหลหลากออกมา

ทีนี้มันมีมวลน้ำป่าระลอกแรกเนี่ยนะคะไหลลงมาแบบเชี่ยวกรากรุนแรงมาก
นายปัญญากับเพื่อนพอเห็นแบบนั้นก็พยายามที่จะไหว้กลับฝั่ง
หนีตายกันชุนละมุนเลยค่ะ
แล้วเพื่อนเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะขึ้นฝั่ง
แต่ว่าตัวนายปัญญาเนี่ยไหว้กลับเข้าฝั่งไม่ทัน
ก็ถูกกระแสน้ำพัดจนจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
คือตอนนั้นเพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกเนี่ยนะคะ
พอเห็นนายปัญญาหายไป
แล้วหลังจากนั้นก็มีการแจ้งคือช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการแจ้งว่าพบศพนายปัญญาเพื่อนคนงานรับจ้างคัดมังคุด
ที่เป็นคนนครราชศรีมา
ทีนี้ก็เลยมีการมาดูในพื้นที่
มีการโทรศัพท์แจ้งญาติที่อำเภอเสริงสางที่นครราชศรีมา
ให้เดินทางมารับศพนายปัญญาที่โรงพยาบาลพรมคิรี
เพื่อนำศพไปประกอบพิธีตามพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไปนะคะ